จากการที่ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อไวรัสเมอร์ชาวโอมาน
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ตอนนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาเปิดเผยถึงอาการ

ยังต้องอยู่ในห้องเฝ้าระวังห้องแยกโรคอยู่
ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดตอนนี้ยังปกติค่ะ
นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรค
กล่าวว่าอาการผู้ป่วยโรคเมอร์ชาวโอมาน
วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร

แต่ยังหายใจเหนื่อยต้องให้ออกซิเจนนะคะ

พูดคุยและรับประทานอาหารได้
แต่ว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดในห้องแยกโรค

ตอนนี้สามารถติดตามตัวได้ครบทั้ง สี่สิบ คนแล้วนะคะ
อยู่ในการสังเกตอาการ ยี่สิบหก คน
ประกอบด้วยญาติผู้ป่วยหนึ่งคน

ผู้สัมผัสที่โรงแรมสี่คนนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด คน
ผู้สัมผัสบนเครื่องบิน แปด คน
เป็นชาวไทยสามคนและชาวต่างชาติห้าคนค่ะ
ทุกคนไม่มีอาการเสี่ยงนะคะ
ธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวต่อว่า

ยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ
การคัดกรองผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ระบาดของโรค
ด่านเข้าออกระหว่างประเทศ
ให้โรงพยาบาลจัดจุดคัดกรองผู้ป่วยเสี่ยง
และให้ทุกจังหวัดเตรียมทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็ว
ให้ปฏิบัติการตามแนวทางที่วางไว้อย่างเข้มงวด
พร้อมส่งทีมติดตามทันทีค่ะ